เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีคนทำสุนัขหายคือสุนัขพันธุ์พิษบูเนี่ยนะคะ
ถูกเลี้ยงไว้ที่วัดแห่งหนึ่งแต่ไม่ทราบเหตุผลคนใดค่ะ
มันหลุดออกมาจากวัดเดินเล่นอยู่รอบวัด
แล้วมีคนไปพบไปเจอมันพอดีคนแรกเนี่ยอุ้มเล่นก่อน
แต่หลังจากนั้นมีผู้หญิงสองคนขับรถกระบะมาค่ะขออุ้มเล่นบ้างขอถ่ายรูปบ้าง
หลังจากนั้นเธออุ้มขึ้นรถบอกขอเอาไปเลี้ยงได้ไหม
ก็ตกลงกันคุยกันสี่คนนะคะซึ่งก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าสุนัขสองตัวเนี่ย
เป็นสุนัขของใครก็เลยงั้นเอาไปเลี้ยงละกัน
นึกมันหลงมานึกว่ามันไม่มีเจ้าของ ใช่เพราะไม่มีใครตอบคำถามได้
ขณะที่ยืนอยู่ด้วยกันถ่ายรูปเจ้าสุนัขด้วยกันเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงสองคนเขาก็เลยตัดสินใจไม่อยากจะปล่อยทิ้งไว้ที่ข้างถนน
เขาก็เลยอุ้มไปเลยค่ะเอากลับบ้านไปเลี้ยง
แต่สรุปว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของวัดไงคะ
มันมีเจ้าของไงคะมันมีปลอกคอนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะนายเวียรพงศ์วีระกษิตศรีวิชัย

บอกว่า ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมามีหญิงสาวสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปพบสุนัขสองตัวโดยมีปลอกคอปลอกคอสวมอยู่
เดินอยู่ริมถนนทางขึ้น ดอยสุเทพใกล้กับปากทางเข้าวัดผาลาดเชียงใหม่
สองคนแรกที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเขาอุ้มเล่นก่อนนะ
แล้วก็ถ่ายภาพช่วงเวลานั้นค่ะมีผู้หญิงอีกสองคน
ขับรถกระบะสี่ประตูสีขาวมาพบมาเจอเหตุการณ์พอดีค่ะ
ลงมาเห็นอ้าวสองตัวนี้มายังไงเนี่ย
เอาอุ้มเล่นก่อนละกันขอถ่ายรูปก่อนละกัน
และหลังจากนั้นเธอก็เอ๊ะสรุปมันมีเจ้าของหรือเปล่า
สงสารมันไงถ้ามันจะเดินอยู่ริมถนนแบบนี้
ก็เลยตัดสินใจกันสองคนนะคะเอาขึ้นรถกระบะกลับไปเลี้ยง
คำถามคือมันมีปลอกคอนะสุนัขสองตัวนี้
แสดงว่ามันต้องมีเจ้าของ ครับแต่ทำไมมันถึงมาเดินแบบนี้
ก็ต่างคนก็ต่างสงสัยกันเนี่ยนะคะคนที่ทราบเรื่องนี้ว่ามันมีเจ้าของ
หรือไม่มีคือคุณวีรพงศ์ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนี่แหละ
คุณเวรพงศ์บอกว่าที่มาที่ไปของเจ้าสุนัขสองตัวเนี่ย
เป็นพันธุ์บูด็อกทั้งสองตัวชื่อโบโบโบโบซื้อมา สามหมื่นห้าพัน บาท
อืมส่วนอีกหนึ่งตัวชื่อเจ้าบีบีบีบีสองหมื่นห้าพันบาท
คุณวีรพงศ์นี่แหละเป็นคนซื้อซื้อทั้งสองตัวเลย
บวกกันซิได้เท่าไหร่เนี่ย หก หมื่น อ่า เอาไปให้เจ้าอาวาสวัดผาลาดเลี้ยง อืม ก็ประมาณสักหกหมื่นใช่ไหม อ่า
โดยบอกเจ้าอาวาสว่าถ้าสองตัวนี้นะเขามีลูกออกมานะ
ขอไปเลี้ยงด้วยนะหลวงพ่อนะครับและหลังจากนั้นค่ะ
สองตัวนี้เจ้าบีบีกับเจ้าโบโบมันหายออกไปจากวัด
ซึ่งหลังจากได้โพสต์ตามหาค่ะมีหญิงสาวแสดงตัวเป็นคนที่อุ้มโบโบกับบีบีไปเลี้ยง
แล้วก็บอกว่าเวียรพงศ์เวียรพงศ์ไปรับได้นะ
บีบีกับโบโบ้อยู่ที่บ้านของคุณประภัยอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวบ้านดอยกุศลจังหวัดลำพูนคือข้ามจังหวัดไปเลยอะ ครับ
ตัวเองก็ตามไปเลยค่ะตามไปที่บ้านหลังนี้ไปรับบีบีกับโบโบ
พร้อมลงบันทึกประจำวันไว้แต่ พอไปถึงเจอนะ
คุณประภัยเนี่ยแต่ไม่เจอหญิงสาวที่เอาโบโบกับบีบีไปเลี้ยง
โดยเจ้าของบ้านก็คือคุณประภัยบอกว่าอ๋อสองคนนั้นน่ะ
เป็นลูกสะพ้ายเองแหละและตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
เดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดซึ่งคุณวีรพงศ์เอง
ช่วงที่ไปรับบีบีกับโบโบ้เขาก็สังเกตถึงบ้านนี้นะ

เพราะเห็นว่ามีการเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวเหมือนกันค่ะ
เอ้าผู้หญิงสองคนที่อุ้มบีบีกับโบโบ้ไปในวันนั้น
ขึ้นรถกระบะไปไม่อยู่ไม่เป็นไรค่ะ
โทรศัพท์ตามไปซิทีมข่าวของเรานะคะ
ตอบแบบนี้ค่ะเธอให้คำตอบแบบนี้
เธอบอกว่าเธอคิดว่าสุนัขมันไม่มีเจ้าของในวันนั้นน่ะนะ
แล้วก็อาจจะมีเจ้าของแต่ถูกทอดทิ้ง
ด้วยความที่ทั้งสองคนเลยไปด้วยกันรักสุนัขทั้งคู่
ก็เลยขอรับสุนัขไปเลี้ยงอืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าก็เสียใจมากนะ
เพราะว่าหลังจากที่เป็นข่าวค่ะมีคนรู้ว่าเธอเป็นใคร
แล้วก็มาต่อว่าว่าเอ้าทำไมขโมยสุนัขของคนอื่นไปเลี้ยงอะ
แต่เธอบอกความตั้งใจจริงของเธออยากจะช่วยเหลือมันครับ

กลัวใครอ่าหนึ่งพลัดหลงมาอืม
ถ้าไม่มีข้าวกินล่ะเดี๋ยวมันก็จะลำบาก
มันก็จะหิวไปอีกเนี่ยนะคะสองคือถูกทอดทิ้ง
หลังจากที่เจ้าของติดต่อรับสุนัขคืนไปแล้ว
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งคู่นะคะ
เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าทั้งสองสาว

ก็เลยหวังดีเก็บไปเลี้ยงให้อะไรแบบนี้